คำว่าสาธารณะจอดได้เลย ไม่ ได้ว่า แต่เราต้องการรู้ว่าน้องเขาเนี่ยทำอะไร ผิด เขาทำอะไร ผิด แล้วคุณ มาชี้ หน้าด่าพี่ ก่อน ด้วยว่า พี่ก่อน ด้วย ถ่ายเลยค่ะอยากถ่าย ถ่ายเลย ค่ะ ใช่ จอด ได้หมด แต่ผมแค่อธิบายว่าอ่า ผมแค่บอกว่า ถ้าจะปู เสือ จอดด้านนู้นได้ไหมเพราะร้านหนึ่ง ได้แค่ สองล็อก ก็พี่สมมติว่า พี่เป็นแม่ค้าแต่ผมว่าพี่จอด ทั้งวัน เอาเอาเอาคุณดูมันแตะเนื้อต้อง
ตัวอันนี้ขอแจ้งความนะพี่ จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไป คุณมันเกินไปจริงๆนะ
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเอาละเอาละ ดี อืม ถ้าไปที่ไหนก็ คงจะเป็นแบบนี้ หมดนั่นแหละ ถามสิ คนน่ะมาจอดแล้วเนี่ยจะเอาเงินมาให้เนี่ยกูเนี่ยจะไล่ไหม
เขาบอกว่าตรงนี้เขาเสียเงินในเทศบาลนะคะสองร้อย ไม่เคยไล่เลยแกนะไม่เคยไล่เลย ความอดทนแล้วถามว่าคุณเอาเงินมาให้ฉัน ไม่เคยไล่ อันนี้เขาก็จะทำมาหากินอันนี้เขาก็จะมาเที่ยวต่อ ใช่ มันเที่ยวไม่ได้หรอกค่ะ ลงรถมา

ถามแล้ว ห้าม จอด อ้าวไม่ต้องมาถามสิ คุณหนึ่งถึงยี่สิบสามคุณลองไปจอดตรงไหนมันต้องถามมันเป็นรถใครลองมัน แล้วไม่ถามอะ

ถามค่ะ ไปจอด ไปจอดหาน้ำบินมาไม่ไม่จริง
เมื่อกี้ไม่มีคน ถามเลยมันไม่เกี่ยวหรอกมันจังหวัดระยองเหมือนกัน อันนี้ มันจัดนี่มันหาดพาราไม่เกี่ยวเทศบาลจัดการนี่เทศบาลจัดการหรือเปล่าไปถามนี่เทศบาลจัดการหรือเปล่าตรงนู้นน่ะนี่เทศบาลจัดการ แล้วค่ะเขาแบกให้หมดแล้วค่ะ ไม่ถามเลยว่ามันจัดการหรือเปล่าไม่ต้องมาพูดมากแต่พูดดี เออ มาถึงก็คือไล่ลูกค้า ห้ามจอด มาทำมาเป็น

ไอการจอดนี่เราให้เขาจอดไปเลยเราไม่ต้อง
นั่นหรอกเราเราเราต้องดูลูกค้าเออเรา
เข้าใจอยู่เออ ใครจะจอดได้ก็ จอดไปใช่ คือ เขาจะ จอด เขาจะจอด ล็อกไหนก็ได้เขาอยากจะจอดล็อกไหนก็ได้ เข้าใจผมเข้าใจพี่ ตำรวจ แต่มันไม่เข้าใจอะ
ก็รู้ว่าจอดรถไหนก็ได้ก็ถ้ามาจอดรถผมผมก็ต้องมาถาม

ป้ายเขียนหรือเปล่าว่าล็อกเป็นเจ้าของหรือเปล่าคะ
ทำไมทำไมเจ้าของจะมันจะรับอะไรอะ
มีป้ายไหม อธิบายให้คุณฟัง
มีป้ายไหม บอก มาพูดหยุดไม่ต้องมาพูดหยุด ป้ายไม่มีระบุ เลย ถ้าไม่เข้าจอดรถ ไม่ต้องมา พูดหยุด คุณ ไล่พี่ทั้งที่พี่ดู
มันไม่ได้ระบุถ้าพี่ไปจอดล็อกอื่น ก็ใช่
แล้วจะบอกว่าเป็นของตัวเองได้ยังไง ใคร
สียตังค์ให้เทศบาลวะ จะจะช่วยออกไงอะ เสียเท่าไหร่คะ เอาเสียเท่าไหร่คะ มาสิลองสิเอาลองสิ กล้าไหมล่ะ จะจะตกลงได้ไหม ตกลงกันได้ไหม ฮะ ถ้าเป็น
คือจอดอะจอดได้นะคะ มันเป็นที่สาธารณะพี่ไม่ได้ว่าอะไร
แต่พี่ต้องการรู้ว่าตอนนี้ที่น้องพูดมาน้องไม่พอใจอะไร
แล้วลูกน้องของพี่อะพูดว่าอะไร เขาผิด อะไร เสียเงินให้ เทศบาลเท่า ไหร่คะ
เสียเงินให้เทศบาลเท่าไหร่ เดือนเท่า ไหร่คะ เป็นเดือน ค่ะ
เอ่อเดือนเท่าไหร่พี่ไม่รู้หรอกแม่เขาเป็นคนจ่า
มันไม่เกี่ยวกับ ราคาค่ะน้องพี่ต้องการรู้ว่ายังไม่กล้าบอกเลย
ทำผิดก็คือ ห้าม จอด ห้าม ฟังค่ะ เพราะ น้องขึ้นเสียงกับพี่ก่อนพี่จะ

เป็นที่ของร้าน ใช่ ห้ามจอด ผมบอกว่าตรงนี้เป็นที่ของร้านก็ จริง เทศบาลไม่มี
มาตรการให้ร้านค้าร้านไหนหรอก มันเป็นมันเป็นเรื่องถ้าเสียงตังให้กับเทศบาลนะ
โดยเฉพาะซุ้มซุ้มที่เป็นร้านร้านค้าน็อกดาวน์มากกว่า

ตรงนั้นเป็นที่เป็นที่จอดของนักท่องเที่ยว

ถ้าสมมติว่าแม่ค้าลูกค้ามานะคะ
ถ้าเขาถือเสือมาถืออะไรมาเขาบอกว่าจะปูเสือ
เราบอกว่าโซนปูเสืออยู่ด้านโน้นนะคะ
ผูกเปได้ปูเสือได้เราจะชี้ให้ดู

อย่างใต้ลม เพราะลูกค้าเราจะอยู่ด้านบน

เนี่ยเห็นไหมที่ผูกเปปูเสือ

ว่าทางนู้นมันสกปรกอยากมาปูตรงนี้